ช่วงนี้มีข่าวมาฝากแฟนวอเล็กบอลนะครับ
แต่ว่าเรื่องที่น่าห่วงมากกว่ากำหนดการแข่งขันก็คือการลงซ้อมของนักกีฬาครับ
โดยเรื่องนี้ก็มีการเปิดเผยมานะครับ
หลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เปิดให้ สิบสาม กีฬาอาชีพเสนอมาตรการในการจัดการแข่งขัน
หลังจากที่รัฐบาลนั้นเตรียมจะปลดล็อกในระยะสามครับ
สมาคมกีฬาวอเล็กบอลทางเรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญ

มาตรการหลักก็คือการกำหนดโซนของแต่ละบุคคลในสนามไว้อย่างชัดเจน
นักกีฬาผู้เล่นสำรองผู้ตัดสินเจ้าหน้าที่สนาม
ก่อนแข่งขันระหว่างแข่งขันแล้วก็หลังแข่งขัน
แล้วก็มีการจำกัดทั้งคนเข้าสนามแต่ละทีม
ทำให้มีการตรวจวัดไข้แล้วก็เช็คอินก่อนเข้าสนาม
ส่วนลูกวอเล็กบอลมีการทำความสะอาดตลอดการแข่งขันครับ
เรื่องของการจัดการแข่งขันก็ไม่น่าห่วงมากกว่าการซ้อมของนักกีฬา
ที่กำหนดไว้ในเดือนกรกฎาคม
ทีมควรจะลงซ้อมตั้งแต่มิถุนายนซึ่งที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็ยังซ้อมเป็นระบบทีมมาอยู่ก่อนครับ
ตอนนี้สมาคมพยายามจะให้นักกีฬาได้ทำการซ้อมก่อน
แต่ว่าในการซ้อมของนักกีฬาของเราเนี่ยจะให้ลงสนามได้แค่ไม่เกินสามคนต่อฝั่ง
เช่นอาจจะซ้อมกันระหว่างหนึ่งคูณหนึ่ง สองคูณ
เพื่อจะทิ้งระยะห่างเพราะว่านักกีฬาเนี่ยไม่เคยได้สัมผัสบอลเลย
แต่ถ้าเกิดนักกีฬาสามารถจะ หรือว่า
รัฐบาลสามารถให้ทำการซ้อมได้แต่ว่าห้ามห้ามลงสนามเกินหก
หกคนอย่างเงี้ยฝั่งละสามได้อย่างเงี้ย
ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นทำให้นักกีฬาได้ซ้อมขึ้นมาก่อนเนี่ยครับ